เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว

ดาวเขาต้องดูแบบกลางคืน
ดึกคืนมืดโรแมนติกหน่อย

แต่เราไม่เห็นหรอกเราเห็นแต่แสงไฟ
แต่ว่าที่จะพาไปดูนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นฝนดาวตกเจมินิตส่งท้ายปีสองพัน

เริ่มที่แรกนะครับพาไปที่เชียงใหม่กันก่อน

เออนายสรรโปสยจินดานะครับ
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ตั้งอยู่อุทยานดาราศาสตร์สิรินทรตำบลดอนแก้ว
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็เชิญชวนประชาชนไปชมฝนดาวตกส่งท้ายปี สองพันห้าร้อย
ชื่อของกลุ่มดาวตกนี้นะครับ
ก็คือฝนดาวตกเจมินิสหรือว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่
ชมได้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในคืนนี้นะครับ
จนถึงรุ่งเช้าของวันที่สิบห้าธันวาคม
ดูกันข้ามคืนข้ามวันกันไปเลย
นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
นำประชาชนกว่าร้อยคนที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม
เปิดฟ้าตามหาดาว
เขาบอกว่าจัดครั้งแรกในฤดูหนาวนี้นะครับ
ร่วมกันสังเกตการฝนดาวตกเจมินิสณจุดสูงสุดแดนสยาม
เป็นจุดที่ท้องฟ้าเขาบอกว่าดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสุดคั่วเลยน้องใบตอง
ที่บริเวณยอดดอยอินถนนอำเภอจอมทอง
แล้วก็ตั้งจุดสังเกตการณ์ฝนดาวตกอีกสามจุดนะครับ
กระจายในสามภูมิภาคนครราชศรีมาก็ดูได้
ฉะเชิงเซาก็ดูได้และที่สำคัญสงขลาสงขลาก็ดูได้นะจ๊ะ
คืนวันนี้นะจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้สองทุ่มยี่สิบ
ตั้งตารอดูกันได้เลยนะครับ
ส่วนที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนพรรษา นครราชศรีมา
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ
เจ้าหน้าที่หอดูดาวได้สำรวจพื้นที่สนามย่าบริเวณโดยรอบอาคารโดมเปลือกหอย
เพื่อเตรียมต้อนรับประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่จะเดินทางมาปูเสือ

ในคืนนี้ก็สามารถจุคนได้นะครับตรงนี้ประมาณสัก สองพัน คน

ก็พร้อมกับติดตั้งอุปกรณ์

กล้องหักเหแสงสามตัวนะครับ
แล้วก็กล้องส่องดูดาวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ด เมตร

เอาไว้สำหรับจัดกิจกรรมให้กับประชาชนได้ส่องดูวัตถุนอกโลก
แล้วก็ดาวต่างในค่ำคืนด้วยนะครับ
เขาว่ากันว่าฝนดาวตกก็จะมา
แล้วก็จะได้เห็นท้องฟ้าที่เปิดเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับการชมฝนดาวตกเจมินิตนะครับ
ก็ควรที่จะเลือกสถานที่ที่มีท้องฟ้ามืดสนิทนะ
แล้วก็ปราศจากแสงไฟที่รบกวนต้องโปร่งหน่อย
และที่สำคัญคุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะแล้วเราจะดูกันยังไงล่ะ

ดูด้วยตาเปล่าก็มองเห็น

การที่จะดูฝนดาวตกนะครับ
เขาว่ากันว่าควรจะนอนดูลงไปนะฮะ
เพราะว่าอะไรอะคุณ มันเมื่อยคอครับ
ขอบคุณค่ะนี่คือคำแนะนำที่ดีมากสำหรับคุณชนะ
คือเอาอะไรมาปูเสือก็ได้อะไรปูนอน
เพราะว่ามันจะได้ไม่เมื่อยคอนะคะ
และที่สำคัญไม่ทำไม่ทำไม่ทำดีกว่านอนดูดีกว่าสบายใจ

เขาบอกว่าเวลาฝนดาวตกที่เราเห็นเนี่ยให้อธิษฐานขอพรได้